เอาทุกผู้ชมครับที่สมุทรปราการนะครับ
มีคุณพ่อพาลูกชายไปแจ้งความหลังจากลูกชายไปยืมเงินจากรุ่นพี่
แล้วรุ่นพี่ก็เรียกดอกเบี้ยโหดเหลือเกิน
โอ้โหนี่คือจ้ำจ้ำจ้ำนี่คือเขียวใช่ไหมเนี่ย
คือเด็กเขาบอกว่าเขาให้เงินไม่ตรงเวลา

แต่พ่อกับแม่บอกความจริงใช้หนี้แทนลูกไปแล้วนะ

แล้วทำไมมาซ้อมลูกเขาขนาดนี้
แม่ก็เลยไปคุยกับรุ่นพี่คนนั้นคนที่ก่อเหตุอะเอาลองไปฟังนะฮะ เพราะว่ามันมาหาแม่ทีหลังแต่แม่ไม่
ที่มาทำร้ายเรื่องของเรื่องอะแม่ไม่พอใจ บอกว่าลูกแม่ไม่ผิดเลยใช่ป่ะที่มันหายตัวเนี่ยแม่จะบอกว่าไม่ผิดไม่ควร แล้วแม่บอกไหมแล้วขนาดถ้าเกิดแม่ไม่คิดจะรับผิดชอบนะแม่จะไม่ไม่ไม่รับโทรศัพท์เลยเพราะว่าแม่ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใครแต่แม่คุยดีไหมเมื่อวานน่ะแม่คุยกับดีไหม แต่แม่โกหกไหมถ้าลูกคนโกหกก็ควรโดนไง อุ้ยแรงเหมือนกันนะเดี๋ยวนะรุ่นพี่ที่ว่าที่ผู้หญิงเหรอคะ
ผู้หญิงเป็นรุ่นพี่ผู้หญิงที่น้องเขาไปยืมเงินนะ
เด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ

ส่วนรุ่นพี่เนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดเป็นผู้หญิงเป็นคู่กรณีนะครับ
แต่ รุ่นพี่เนี่ยเขาให้แฟนเนี่ยมาทำร้ายเด็กหนุ่มคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ
หลังจากลูกชายถูกทำร้ายพ่อกับแม่ของชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนนี้
ก็เลยพาไปแจ้งความที่สพพระประแดงนะครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยไปกู้เงินกับรุ่นพี่แล้วใช้หนี้ไม่ตรงเวลา
รุ่นพี่ก็เลยให้แฟนมาทำร้ายนี่ฮะจนบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายเกิดขึ้นในซอยเพชรหึง
ยี่สิบหก หรือว่าซอยย่อยโพทองนะครับในพื้นที่ตำบลบางบางกอบัว

นี่ดูน้องบอกนี่เต็มตัวเลยถูกทำร้ายมานี่นะฮะ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางผู้เสียหายเนี่ยวันนี้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ข้อกล่าวหาที่จะแจ้งเบื้องต้นก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ที่เด็กบอกว่าถูกทำร้ายสืบเนื่องมาจากไปกู้เงินจากรุ่นพี่
แล้วรุ่นพี่เรียกดอกเบี้ยโหดเหลือเกินเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลเพิ่ม
ถ้าพบว่ามีความผิดเรื่องพรบเงินกู้ไปเรียกดอกเบี้ยโหดแบบผิดกฎหมายแบบนี้
ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มอีก นี่คุณสุชาดาไปคุยด้วยนะฮะ
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้ คือน้องเนี่ยบอกว่ารู้จักกับรุ่นพี่ที่เป็นคู่กรณีนะ
มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับรุ่นพี่อายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นผู้หญิงชื่อกัลยานี
ก่อนหน้านี้ตัวของหนุ่มสิบเจ็ดเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนทักไปยืมเงินรุ่นพี่คนนี้ก่อน
บ่อยด้วยแต่ไม่เคยมีปัญหาอะไร นะฮะ
ซึ่งตอนที่ยืมแรกเนี่ย รุ่นพี่เนี่ยคิดดอกเบี้ย
ร้อยละสามสิบต่อสัปดาห์ สัปดาห์อุยตายแล้ว
ร้อยละสามสิบจนมาวันหนึ่งรุ่นพี่คนนี้มาบอกว่า

คือไอ้ที่ปล่อยดอกเงินกู้อะไรพวกนี้เนี่ยขอเปลี่ยนจากดอกรายสัปดาห์นะน้องนะ
ค่ะแม่นึกว่าจะดีขึ้นเป็นรายเดือนก็ยังดี
อย่าบอกนะว่า เป็นรายวัน
โอ้โหนี่นี่แซงหน้าพวกหนี้นอกระบบที่เขาทำกันเป็นอาชีพไปไกลเลยนะเนี่ย

ซึ่งแต่ละคนที่มากู้เงินเนี่ยจะมีดอกเบี้ยไม่เหมือนกัน
บางคนก็ดอกร้อยละยี่สิบต่อวันบางคนก็ร้อยละสามสิบต่อวัน
ขึ้นอยู่กับรุ่นพี่คนนี้จะกำหนดนะฮะ
หนุ่มสิบเจ็ดบอกกับคุณสุชาดาว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มจากอย่างนี้
สิบหกมกราคมที่ผ่านมาทักไปยืมเงินรุ่นพี่สองพัน
ดอกเบี้ยสามร้อยบาทต่อวันต่อเงินหนึ่งพัน

นี่นะโอ้โหถ้าเกิดว่ายืมสองพันก็ดอกเบี้ยสามร้อยต่อเงินหนึ่งพันใช่ไหม

เขาก็คิดเป็นแบบเป็นทบเป็นทบไปอะ
สามพันเขายืมสองพันก็เท่ากับว่าดอกเบี้ยวันละหกร้อย
สามวันก็ต้องคืนรุ่นพี่พันแปด
ดอกอย่างเดียวพันแปดเงินต้นอีกสองพันใช่ไหม

ทักไปยืมรุ่นพี่เพิ่มอีกห้าพัน

เอาเป็นว่าเงินต้นที่ยืมเนี่ยเป็นทั้งหมดเจ็ดพัน
ตกลงว่าเดี๋ยวจะคืนให้ภายในสามวัน
ยอดหนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็เลยรวมเป็นแบบโอ้โหสามพันทั้งทั้งชุดห้าพันกับชุดสองพันเนี่ย
รวมแล้วเนี่ยต้องคืนเขาทั้งต้นและดอก
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท
โอ้โห น้องน้องจะไปเอาจากไหนเนี่ย

นั่นน่ะสิ คือการกู้ยืมเงินเนี่ยเราถามกับเด็กหนุ่มสิบเจ็ดปีคนนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเขาเอาไปซื้อพวกของใช้ส่วนตัว
ก็ตกลงกันว่าจะใช้คืนรุ่นพี่นะ
โดยจะส่งวันละสองพันหนึ่ง
แต่ตอนนั้นยอมรับว่าโอ้โหสภาพของผมเนี่ยสภาพการเงินมันไม่คล่องตัวเลย
ผมก็เลยไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยตามกำหนด
ทีนี้รุ่นพี่เนี่ยเริ่มมาหาถึงบ้านแล้ว
แต่มาหาก็ไม่เจอผมนะ
ก็เลยทักไปหาพ่อกับแม่ผมเรื่องมันก็เลยแดงไง
ว่าผมเนี่ยไปยืมเงินรุ่นพี่ยืมเงินพี่กัลยานี
จนสิบเก้ามกราคมตอนนั้นมีการตกลงกันระหว่างพ่อกับแม่ของน้อง
กับทางคู่กรณีที่เป็นเจ้าหนี้
คือพ่อกับแม่เขาก็บอกโอ้โหอย่างนี้ดอกเบี้ยมันแพงไปหรือเปล่า
ก็เลยต่อรองกันเหลือยอดหนี้ที่ต้องจ่ายจริงเนี่ย
จากหมื่นสามพันสามร้อยเหลือ แปดพัน บาทนะฮะ
ตกลงคืนเงินกันช่วงเย็นที่ท่าน้ำวัดบางนานอกในพื้นที่สอนอบางนา
แต่อยู่ก็มีการเปลี่ยนจุดคืนเงินกันเป็นท่าน้ำวัดบางน้ำพึ่งที่สมุทรปราการ
นี่ฮะน้องเขาบอกนี่เห็นไหมมีแชทที่คุยกันนะครับ
แล้วพ่อก็ไปรอเพื่อจะเคลียร์เงินคืนเงินให้กับลูกชาย

แล้วขณะนั้นขณะที่ ลูกชายเนี่ยกำลังขี่จักรยานยนต์จะไปท่าน้ำวัดบางนานอก
ไปเจอฝั่งเจ้าหนี้โดยบังเอิญแล้วก็ถูกแฟนนุ่มของเจ้าหนี้เนี่ยทำร้ายร่างกาย
ก่อนจะพามากันที่วัดบางน้ำพึ่งที่นัดเจอพ่อเพื่อมาคืนเงิน
นี่ฮะตอนนั้นที่มาที่วัดบางน้ำพึ่งพ่อก็รออยู่แล้ว
เจ้าหนี้ก็ยืนประกบน้องคนนี้น้องบอกถูกยืนประกบจนไม่กล้าบอกพ่อ
ว่าเมื่อกี้ผมไปเจอเขากลางทางแล้วผมถูกทำร้ายมา
ด้วยความที่พ่อไม่รู้พ่อก็เลยให้เงินไปแปดพันบาทให้กับเจ้าหนี้ไป
แล้วก็บอกว่าอ้าวเลิกแล้วต่อกันนะ
จนวันรุ่งขึ้นพ่อถึงมารู้ว่าลูกชายเนี่ยถูกทำร้ายก่อน
ไม่พอนะฮะยังถูกอีกฝ่ายเนี่ยแชทมาข่มขู่บอก
กูจบกับพ่อแม่มึงแต่ว่ากูไม่จบกับมึงนะต้องจ่ายมาให้อีกสอง
จากหมื่นสามพันสามร้อยลดเหลือแปดพันแต่ทักมาหาลูกชายบอกไม่จบ
ลูกเนี่ยต้องจ่ายให้อีกสองพันพอพ่อกับแม่รู้ก็เลยเป็นไปตามคลิป

แล้วบอกว่าลูกแม่สมควรโดนไหมล่ะหายไปเนี่ย
โกหกไงคนโกหกก็สมควรโดนไง
นี่เห็นไหมแม่เขามารู้ตอนหลังไง
ทำร้ายลูกชายเขาก่อนแล้วจะ ทักแชทลูกมาบอกจะเอาเพิ่มอีกสองพัน
นี่เขารู้จักกฎหมายทวงหนี้ไหมคะ
แล้วเรื่องไม่ได้จบแค่นี้นะฮะยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาครับ
แถวท่าน้ำวัดบางน้ำพึ่ง
ก็ไปเจอกับกลุ่มเจ้าหนี้นี่แหละอยู่บ้านรุ่นพี่คนนั้นพอดี
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกฝั่งของรุ่นพี่เจ้าหนี้เนี่ย
ด่าทอมาถึงบุพการี แล้วก็ถมน้ำลายใส่ เด็กหนุ่มคนนี้บอกผมสุดทน ค่ะ อืม
ผมเลยถมน้ำลายใส่คืน รุ่นพี่ผู้หญิงคนนี้พร้อมพวก เออเอาสิอะ
ก็เลยทำร้ายผมอีกรอบนึง คราวนี้นี่แหละก็เลยต้องมาแจ้งความกัน ค่ะ
คือที่จะเอาจากผมอีกสองพันคือใจเขาอยากได้หมื่นจากพ่อกับแม่
แต่พ่อแม่ไม่ให้เขาเลยได้แปดพันคุยตกลงกันแปดพันเสร็จปุ๊บ
แล้วเขาจะมาเอาอีกผมอีกสองพันเขาเห็นผมอยู่เงียบนิ่งไง
เขาก็เลยพูดอย่างนี้มาขู่ผมบอกว่าอย่าให้คนนู้นคนนี้โทรมาหากูอีกนะ

วันที่ยี่สิบใช่ไหมพี่ที่เขาคุยกับแม่เขาก็บอกว่าหนูมีตังค์หนู ซื้อกฎหมายอะไรพวกนี้ได้
แบบว่าเขาเขามีตังค์เขาสามารถแบบว่าซื้อตำรวจอะไรพวกนี้ได้ที่แบบใช้อำนาจ

อันนี้น้องเขาอ้างอย่างนี้นะว่ารุ่นพี่เขา อ้างว่าอย่างนี้ พูด
แม่แต่น้องบอกต้องการหาเงินไปซื้อของใช้ส่วนตัวนี่ยืมเงินขนาดนี้เนี่ย

คือคือถ้าของใช้ส่วนตัวแต่เรามีเงินไม่พอก็บางทีต้องอดใจไว้นะ

ทำงานน้องไปหางานทำอะไรก็ว่ากันไปให้มันจริงนะจะไปซื้อของใช้ส่วนตัวจริง
ไม่เป็นไรเรื่องนั้นก็ค่อยว่ากันให้พ่อกับแม่ก็ไปถามลูกชายกันเอาเอง
แต่ทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เก็บดอกแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะผิดกฎหมายเต็ม
โดนไปสองรอบนะฮะทำร้ายร่างกาย

รุ่นพี่หญิงคนนี้นะฮะกัลยานีนะครับ

พนักงานสอบสวนเรียกมาสอบปากคำ

เธอบอกเธอก็ขอชี้แจงในส่วนของเธอหน่อย

เอาเริ่มจากเรื่องของปล่อยเงินกู้ก่อน

กรยานียืนยันว่าเธอไม่ใช่

เป็นการตกลงคุยกันให้ยืมกันแบบเพื่อน

หนูก็ไม่ได้เป็นคนเรียกดอกเบี้ยนะ

เขาเป็นคนเสนอเอง

นี่ สองพันนี่บอกจะจ่ายเองไม่ใช่เหรอ

ไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนอะ

แต่กรยานีบอกฝั่งนั้นเขาเสนอเองนะ
นี่ก็เลยเหมือนกับสรุปยอดให้มั้ง

คือเธอบอกตอนแรกเนี่ยเธอไม่อยากให้ยืมด้วยซ้ำ
แต่ผู้เสียหายตื้อ

ไม่มีเอกสารอะไรตกลงกันหรอก

ก่อนที่จะไปหาพ่อเขาเพื่อจะรับเงินแปดพัน

แล้วแฟนนุ่มของเธอเนี่ยไปตบหน้า

จนกระทั่งมีพ่อกับแม่เขาติดต่อมานี่แหละ

ไปเจอกันที่บ้านเพื่อนรุ่นพี่อีกคนนึงแล้วไปทำร้ายเขารอบสอง
กรยานีบอกว่าไม่ได้รุมนะ ตอนนั้นเนี่ย ถูกน้องรุ่นน้องเนี่ยนะรุ่นน้องเนี่ยมาถมน้ำลายใส่หน้าก่อน
ก็เลยโมโหก็เลยเข้าไปตบตี
ไอ้เงินอีกสองพันที่บอกไปเรียกจากเรียกเพิ่มจากเด็กรุ่นน้องเนี่ย
ยืนยันว่ายอมรับว่าไปทวงจริงนะ
ที่ไปขอเพิ่มอีกทวงเพิ่มอีกสองพันเนี่ยเพราะอยากสั่งสอน
พ่อแม่เขามาคุยเขาบอกว่าทำงานเป็นแม่บ้านหนูก็เห็นใจหนูเลยบอกว่าเอามาหนึ่งหมื่นถ้วนเขาบอกไม่มีทีนี้หนูก็เลยนั้นให้
ผู้ใหญ่มาแปดพันหนึ่งพันเนี่ยคือสินน้ำใจของหนู แล้วที่เหลือ อันนี้หนูก็ไปเรียกตัวที่เกลว่าอีกสองพันเนี่ยให้เกลหัดเก็บเงินเอง คือหนูไม่ได้
เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเลยใช่ป่ะคืออย่างน้อยให้มันเป็นหมื่นถ้วนแต่ไม่ได้จะเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นหนูบอกว่าสองพันเนี่ยให้เกลเก็บเงินเองวันละยี่สิบสามสิบ ใช่ให้รู้จักเก็บเงินวันละยี่สิบสามสิบเอาให้ตอน คือคือทยอยส่งส่งให้เรา
นี่เราสอนเหรอ
เขาบอกพ่อกับแม่ใช้หนี้คืนแปดพันแล้วแต่เขาอยากสั่งสอนรุ่นน้อง
ให้รู้จักเรื่องของการใช้เงิน
ก็เลยบอกงั้นต้องคืนอีกสองพันแต่ให้เก็บเงินมาคืนวันละยี่สิบ สามสิบอะไรก็ว่าไป
เอาเป็นว่าทางคดีนะครับตำรวจแจ้งสามข้อหานะฮะกับกรยานีนะครับ
ก็คือปล่อยเงินกู้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
ทวงถามหนี้โดยมีการข่มขู่แล้วก็เรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจนะฮะ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ

ใช่ค่ะจริงให้ยืมก็ให้ยืมได้ทำลายละอักษรไว้
แต่คุณจะเก็บดอกขนาดนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
คนยืมก็เหมือนกันนะคะถ้าเงินไม่มีอย่าใช้
ใช้เงินตัวเองสบายใจที่สุดนะคะ